แตงโมเนี่ยนอกจากบรรยากาศเริ่มพิธีไว้อาลัยแล้วเนี่ยมันยัง

เรื่องของการอายัดร่างคุณแตงโมต่างนานาด้วย
เดี๋ยวเคลียร์ไล่เคลียร์กันให้จบไปก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ว่าสำหรับประเด็นเรื่องของงานพิธีไว้อะไร

เพราะว่าสภาพจิตใจเขาเนี่ยดูแตกสลายที่สุด

เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณเบิร์ตมาเนี่ย
มาถึงเจอรูปคุณตังโมก็ร้องไห้ก่อนแล้ว
และทีนี้ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยก็ต้องคอยให้กำลังใจตลอดเลยนะคะเนี่ย
มาช่วยตกแต่งงานตกแต่งไปน้ำตาก็ไหลไปแบบนั้นนะคะ
มีช่วงหนึ่งของงานพิธีไว้อาลัยนะคะ
เป็นช่วงจังหวะที่พี่เอสุภาชัยกล่าวคำอาลัยจบ
คุณเบิร์ตน้ำตาคลอ
เชียร์ที่คำพรคุณเชียร์นะคะที่นั่งอยู่ข้างเนี่ยก็ต้องคอยปลอบแล้วเนาะ
ตบไหล่ตบหลังนะให้กำลังใจนะคะ
พี่เอเองก็ร้องไห้เหมือนกัน
ทีนี้มันมีจังหวะที่โอ้โหพีคสุดก็คือการเปิดภาพคุณแตงโม
เหมือนเป็นการไล่ย้อนดูช่วงเวลาของคุณแตงโมตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะ

คุณเบิร์ตคือยกมือปาดน้ำตาแล้วนั่งตรงนั้นต่อไปไม่ไหว
เขาลุกเดินออกไปกลางงานเลยค่ะ
เนี่ยค่ะคือเนี่ยเอามือแบบปาดน้ำตาแล้วเดินออกไปเลย
มีคุณเชียร์เนี่ยกับคุณโมเดินตามไปดูแลนะคะ

ก็คือออกไปปลอบใจกันอยู่พักนึงแล้วก็พากลับเข้ามานั่งในงานใหม่อีกรอบนึงอะนะคะ
แล้วก็มีช่วงจังหวะที่เมื่อวานนี้คนแชร์กันเยอะเหมือนกันก็คือ
ที่คุณเบิร์ตเนี่ยได้ไปนั่งคุยกันกับพี่เอพี่อ้ำคุณหนิงปณิตาคุณกระแตสุภักษรแล้วก็คุณโมอามีนาด้วย
หลายคนชื่นชมบอกว่าเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมากจริงนะ
เขานอบน้อมมากคือเขาลงมานั่งที่พื้น
ทุกคนก็เลยเหมือนกับเกรงใจเลยต้องลงมานั่งที่พื้นเป็นเพื่อนเขาหมดเลย
อะไรแบบนี้ค่ะลองดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ

ส่วนภาพจอเล็กทางขวาที่เราให้คุณผู้ชมดู
นั่นคือบรรยากาศสดณตอนนี้นะคะ

ณตอนนี้วันนี้คุณเบิร์ตก็ยังคงสวมเสื้อสีชมพูเหมือนเดิม
หมวกสีดำแล้วก็นั่งร่วมอยู่ในพิธีนะคะเนี่ยค่ะ
นี่ค่ะนี่บรรยากาศนะตอนนี้คุณเบิร์ตก็ยังคงนั่ง
เขาก็นั่งอยู่อย่างนี้เขาคือถ้าสังเกตตั้งแต่ช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุมา
คุณเบิร์ตจะเป็นคนนิ่งไม่โวยวายไม่แสดงออกอะไรเยอะแยะมากมาย
เขาก็จะอยู่ของเขานิ่งเงียบแต่ว่าโอ้โหสภาพจิตใจเนี่ย
มันแตกสลายไปเยอะเหมือนกันนะคะ
นี่ผมคิด นะพี่ คิดนะตอนนี้คุณเบิร์ตเขาคิดอะไรอยู่นะไม่ใช่สิ่งที่เอาชีวิตของแตงโมไป ผมเข้าใจผิดแล้ว

ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะมีคุณนุ่นวรนุษย์มาใช่ไหมคะ
มาร่วมงานก็ได้เข้ามาทักทายคุณเบิร์ตด้วย

โอ๊ยจะร้องไห้
คุณเบิร์ตดูผอมลงไปเยอะเหมือนกันนะ

เมื่อวานนี้มีช็อตที่ทำให้ทุกคน สงสารคุณเบิร์ตจับใจ
เขาจ้องมองอะไรในมือสักอย่างหนึ่ง

ซูมเข้าไปซูมเข้าไปดู

มีคนถ่ายรูปนี้เอาไว้ได้ใครเห็นก็สงสาร
แต่ก็รู้สึกได้ถึงความรักและความคิดถึง
คือผู้ชายคนนี้มีให้คุณแตงโมนะฮะ

จ้องมองแหวนแล้วก็ร้องไห้ฮะ

แล้วเขาก็ลุกจากเก้าอี้ไปร้องไห้
แล้วก็เอาแหวนนี้ไปวางไว้ที่ซุ้มลูกโป่ง
ที่คุณเบิร์ตเป็นคนจัดให้กับคุณแตงโมเอง
ซึ่งเรื่องราวของแหวนวงนี้คุณผู้ชมฮะ
ถูกเปิดเผยโดยคุณโมอามีนา
เล่าบอกว่าคุณเบิร์ตตั้งใจนำแหวนวงนี้
เป็นของขวัญมามอบให้คุณแตงโม
เพราะว่าคุณแตงโมอยากได้จึงสั่งทำให้

จึงนำมาให้คุณแตงโมเมื่อวานนี้
แล้วก็บอกกับคุณโมอามีนาว่ายังไงรู้ไหมฮะ
เราแต่งงานแล้วนะนี่ฮะที่บอกกับคุณโมอามีนา
แล้วก็เอากล่องแหวนไปวางไว้ที่หน้ารูปของคุณแตงโมที่หน้างาน
โดยเบิร์ตบอกว่าเธอเราให้นะแต่งงานกันนะ
มีวงเดียว เราให้เขาให้เขาคนเดียว
นี่แหละครับคุณฮะแม่ความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่สูญเสียคนรักนะครับ
คุณโมอามีนาบอกว่าคุณเบิร์ตตั้งใจเอาแหวนไปใส่ให้คุณโมนะ
คุณแตงโม ในวันที่ไปรับร่างที่สถาบันนิติเวศ
คือวันที่สิบสี่มีนาคมเนี่ยก็คงจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปลองทดทดลองใส่ดู
ถ้าใส่ได้ก็ให้ใส่แต่ถ้าใส่ไม่ได้จริงตั้งใจจะเก็บแหวนเอาไว้เอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปที่ร้านจิวเวอรี่ของเพื่อนสนิท
มีการโพสต์ภาพในไอจีของร้านนะคุณผู้ชมครับมาดูความหมายของแหวนวงนี้กัน
ทั้งภาพแหวนที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะอยู่ในกล่องที่คุณเบิร์ตเนี่ยเอาไปวางไว้
หน้ารูปของคุณแตงโมแล้วก็ภาพการร่างแหวนนี้ด้วยลายมือ
พร้อมข้อความบอกว่า เราออกแบบเองออกแบบรุ่นนี้มานานแล้ว
วาดด้วยความรู้สึก มาถึงวันนี้เราเข้าใจแล้วมันคืออะไร
เพราะชีวิตคือการเดินทางทั้งยามมีชีวิตอยู่และยามหลับตา
และยามหลับตลอดการวันนี้มีต้องเดิน
มีครับขออภัยฮะมีที่เขาเรียกเรียกคุณแตงโมนะครับ
วันนี้มีต้องเดินทางสู่โลกนิรันดิ์
ถ้าระหว่างทางเกิดหลงไปบ้างขอให้แหวนวงนี้เป็นสื่อนำทาง
มีสู่อ้อมกอดของพระเจ้านะคะ
และมีการแท็กนะครับหา ไอ จี ทั้งคุณเบิร์ตแล้วก็ ไอ จี ของคุณแตงโมด้วย
ทีมข่าวได้พูดคุยกับเจ้าของร้านฮะเจ้าของร้านก็ชื่อคุณโมอีก ค่ะ
คุณโมนะฮะเล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า
แหวนวงนี้นะออกแบบไว้เป็นปีแล้วนะครับ
ณเวลานั้นเนี่ยคุณเบิร์ตมาบอกว่าอยากทำแหวนให้คุณแตงโม
เพราะเห็นว่าคุณแตงโมเป็นคนชอบใส่แหวน
ซึ่งความจริงแล้วจะทำเซอร์ไพรส์นะครับมอบแหวนให้กับคุณแตงโม
หลังจากกลับมาจากต่างจังหวัดแต่มาเกิดเรื่องเศร้า
แล้วมาทราบภายหลังว่าคุณเบิร์ตตั้งใจจะใช้แหวนวงนี้แหละ
คุณผู้ชมฮะขอคุณแตงโมแต่งงาน
หลังจากเกิดเรื่องได้ปรึกษากับคุณเบิร์ตตอนแรก
ว่าจะนำแหวนไปวางไว้ให้คุณแตงโมที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
แต่ก็เปลี่ยนใจเอามาให้ในงานเมื่อคืนนี้ครับ
สำหรับแหวนที่คุณเบิร์ตสั่งทำเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งใจจะให้ผู้สวมใส่เนี่ยมีแต่ความโชคดีและความสวยงาม
ตัวเรือนเป็นเงินครับขึ้นรูปเป็นช่อมะกอก
แทนความหมายของความโชคดีและความสวยงามและความรัก
ส่วนพลอยและนินที่ประดับบนแหวนเลือกใช้พลอยแล้วก็นินสีดำ
แทนความมั่นคงความรักแท้ส่วนด้านหลังของแหวนนะครับ
สามารถปรับได้ตามขนาดนิ้วมือด้วย
ยังได้เล่าเรื่องราวความรักของคุณเบิร์ตที่มีต่อคุณแตงโมให้ฟังคร่าวบอกว่า
ระหว่างคบกับคุณแตงโมเนี่ยนะคุณเบิร์ตจะใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับคนรักทุกอย่าง
ถ้าไม่เกิดเรื่องเศร้าก่อนเนี่ยคุณโมจะมีความสุขมากเพราะเหมือนได้เจอรักแท้ครับ
หลังเกิดเรื่องเศร้านะครับคุณเบิร์ตบอกว่าจะไม่ยุ่งกับวงการบันเทิง
จะไม่รีวิวนะสินคงสินค้านะฮะจะไม่ใช้เรื่องราวของคุณแตงโม
ไปหาผลประโยชน์ไปหากินว่างั้นเถอะ นะฮะอีกประเด็นที่ทีมข่าวสังเกต ค่ะ
หมวกครับหมวก เมื่อวานก็ใส่วันนี้ก็ใส่ นะฮะ อืม ค่ะ
หมวกนี้ครับนะครับ ถ้าลองไปย้อนย้อนดู
ย้อนดูไอจีของคุณเบิร์ตจะรู้ว่าหมวกใบนี้เนี่ยเป็นหมวกใบโปรดของคุณแตงโม
ที่เธอชอบใส่นะฮะโดยเฉพาะคลิปในไอจีที่ทั้งคู่เนี่ย
ไปเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกด้วยกัน
ภาพต่างเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
ใครเห็นนะใครเห็นก็ยิ่งรู้สึกสงสาร
แล้วก็ส่งกำลังใจกำลังใจให้คุณเบิร์ตกันมากมายทีเดียวนะครับ

คือหลายคนที่รู้จักเป็นแฟนคลับคุณตังโม
น่าจะเคยเห็นคุณตังโมไปออกรายการหลายรายการ
พูดถึงความรักครั้งนี้ระหว่างคุณโมกับคุณเบิร์ตนะคะ
หลายคนก็จะรู้ว่าจริงแล้วเนี่ยเขารู้จักกันมานานมากแล้ว
เขาเจอกันครั้งแรกเนี่ยนู้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ

แล้ววันนี้เนี่ยก็มีคนในโลกออนไลน์เขาแชร์แล้วก็พูดถึง
ถึงภาพในอดีตสมัยคุณเบิร์ตกับคุณแตงโมเนี่ย
เจอกันครั้งแรก
นี่ค่ะ สิบแปด เมษายน สองพัน

ตอนนั้นเขาก็ชอบคุณตังโมอยู่แล้วแหละ
แต่ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยจีบอะไรคุณตังโมเองเขาก็มีแฟนมีคนที่คบอยู่
จนกระทั่งช่วงหลังที่คุณตังโมเนี่ยอาการซึมเศร้ากำเริบหนัก

มาดูแลมาหาคุณโมที่บ้านดูแลให้กินข้าวดูแลให้แบบสภาพจิตใจดีขึ้น
จนสุดท้ายแล้วเขาก็เลยกลายเป็นรักแท้ของกันและกัน
อันนี้เป็นภาพที่เพจมนุษย์ตุ๊ดโพสต์เอาไว้นะคะเขียนข้อความ
ไว้แบบนี้ค่ะเกิดชาตินี้แค่ได้พบเจอเกิดชาติหน้าค่อยฝันกัน
ใหม่ วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน เอ้ยนี่มัน
เนื้อเพลงนี่ยอมจำนวนฟ้าดินของคุณโบวี่อะ
แล้วเนี่ยเขาติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าเจอกันครั้งแรก สิบแปด เมษายน สอง
ห้าห้าห้า เจอกันครั้งสุดท้าย สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า
แต่จะอยู่ในใจไปตราบนิรันดิ์ นี่ค่ะ ครับ
ใครก็เป็นห่วงเห็นสภาพนะฮะถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านบ้าน
คือเห็นสภาพของคุณเบิร์ตแล้วเนี่ยที่นะฮะดูแบบโอ้โห
เศร้าโศกเหลือเกินจิตแพทย์ออกมาบอกว่าดูแลใกล้ชิด
นะดูแลใกล้ชิดนะนะฮะ จากกรณีที่นะฮะคุณเอสุปชัย
ศรีวิจิตรนะครับที่เป็นแม่งานในการจัดงานไว้อะไรเนี่ยฮะ
คุณเอนะครับกับคุณอ้ำเนี่ยนะครับจัดงานไว้อะไรให้
คุณแตงโมเนี่ยเปิดใจถึงคุณแตงโมโดยตอนหนึ่งเล่า
เล่าบอกว่านะฮะน้องโมเคยบอกวันนี้หนูจะจูงเบิร์ต
มาสวัสดีพี่เอนะมีอะไรให้เบิร์ตทำบอกได้ตอนนี้ถ้า
มีอะไรให้น้องเบิร์ตทำได้พี่เอก็จะช่วยแต่โทรคุย
กับพี่ซูซี่ที่สนิทกับน้องเบิร์ตเขาบอกเบิร์ตไม่
เอาอะไรเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะ ถ้าเสร็จงาน เขา ค่ะ
ก็ไปแล้ว อืม ไปไหนอะ นั่นสิฮะ
แล้วน้องโมบอกพี่เอว่าอยากฝากน้องเบิร์ตด้วยแต่ไม่ได้
บอกว่าฝากอยู่ในการทำงานเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง
พี่เอก็คิดในใจว่าถ้ามีอะไรให้น้องเบิร์ตทำได้
เพราะว่าตอนนี้เราเป็นผู้จัดแล้วเรามีทั้งงานเบื้องหลัง
เราก็จะได้พูดคุยแต่พี่เอก็โทรมาหาพี่ซูซี่ที่
สนิทกับน้องเบิร์ตพี่ซูซี่ก็บอกว่า น้องเบิร์ตเขา
เอาอะไรเลยพี่เอเขาแบบเขาบอกว่าเสร็จงานเดี๋ยว
เขาก็ไปแล้ว เราก็ยิ่งร้องไห้เรายิ่งสงสารเรายิ่ง
ดูอะค่ะไม่ใช่สงสารใช้คำว่าเอ็นดูดีกว่ามาดู
น่ารักดีเนอะเราเอ็นดูด้วยอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกยิ่ง
ดูยิ่งกว่า เหมือนมีรายงานมาก่อนหน้านี้ว่าที่คุณ

เห็นว่าคุณเบิร์ตเนี่ยจะลงใต้ไปหาเพื่อนนะคะ จังหวัด
หนึ่งไม่แน่ใจว่าภูเก็ตหรือเปล่า ก็คือจะลงไปเหมือน ครับ
กับทำใจสักพักหนึ่งอะ อืมฮะเอามาดูจิตแพทย์ออกมา
เตือนหน่อยครับคุณหมอเจษดาทองเถาท่านเป็นจิตแพทย์
ประจำโรงพยาบาลพระศรีมหาโพจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ท่านโพสต์ข้อความผ่านเพจคลินิกสุขภาพจิตนายแพทย์
เจษดาบอกว่า เสร็จงานก็จะไปแล้วคุณหมอบอกอย่าประมาท
ประโยคสั้นประโยคนี้นะขอวิงวอนญาติสนิท
คนใกล้ชิดช่วยดูแลเฝ้าระวังให้ดีด้วยครับ ขณะที่
คุณโมอามีนาแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลกลุ่มเพื่อนของ
คุณแตงโมเนี่ยเปิดเผยบอกว่าหลังจากสังคมออนไลน์ออกมา
แสดงความห่วงใยคุณเบิร์ตนะครับที่อยู่ในภาวะโศกเศร้า
และยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะ
ที่มีกระแสกระแสข่าวที่คุณเบิร์ตบอกอะหลังจบงาน
แตงโมอาจจะต้องไป ทำให้มีการตีความกันไปต่างๆ ค่ะ
นานาเรื่องนี้คุณโมอามีนาเพื่อนสนิทของคุณแตง
เพราะยังคุยกันนะฮะเรื่องการทำเสื้อ
แต่นี่ฮะอย่างตรงกับที่คุณอรัชพรบอกเมื่อกี้
บอกแต่จะไปอยู่กับเพื่อนที่ต่างจังหวัด

บางคนบอกว่าหลังจบงานอาจจะไปทำงาน

เออนะฮะลองฟังดูหน่อย
ฮะ จริงไม่จริงไม่จริงไหมคะไม่ไม่ไม่ไม่
แต่ไม่น่าเนอะ เพราะว่ามันยังมีการปรึกษากันอยู่เลยว่าเสื้อเนี่ย

ยังคุยเรื่องลายเสื้ออยู่เลยว่าเสื้อเนี่ยลายเนี้ยโมเคยช่วยเบิร์ตออกแบบ
อาจจะเอาลายนี้ออกมาเอามาให้คนได้ซื้อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะไม่ทำในระหว่างงานโม
จะทำให้หลังจากจบงานโมไปแล้วเพื่อที่ว่าเบิร์ตเขาไม่อยากขยับตัวมาก
ไม่อยากให้คนรู้สึกว่าการที่โมเสียชีวิตเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าเขาได้ผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
เขาไม่อยากให้คนรู้สึกอย่างนั้นเขาก็เลยจะนิ่งมาก
แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ support ตลอดนะครับ
บอกว่าเบิร์ตกำลังใจเขาดีมากนะคะ
คือตอนแรกเราเป็นห่วงเขาอย่างที่พี่คิดกันว่าเขาจะคิดสั้นไหม

ก็จะมีการผลัดกันคุยซึ่งเราก็คุยกันเนาะในกลุ่ม